แม่ แม่ เฮ้ย ไอ้จ้า ไอ้เหี้ย มึงไปไหนมา กูโดนจับไอ้เหี้ยกูไม่ไปบอกกับเขาว่ายัง

แค่นี้ มันเป็นยังไง